ส่วนเรื่องนี้ค่ะตามกันต่อคดีอดีตรองหัวหน้าพักที่ไปล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะคะ

ทนายตั้มออกมาบอกว่าขอให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตรวจสอบ
พลตำรวจตรีนายหนึ่ง เพราะเกรงว่าจะเข้ามาแทรกแซงคดีค่ะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะคะเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนยื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลขอให้ตรวจสอบตำรวจยศพลตำรวจตรี
ว่าเข้ามามีการแทรกแซงคดีค่ะโดยทนายตั้มบอกอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าพลตำรวจตรีคนนี้เนี่ยพยายามแทรกแซงคดีผู้เสียหาย
อายุสิบแปดปีที่ถูกทำอนาจารย์อันนี้คือคดีแรกที่แจ้งความกันมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยขอให้ตำรวจตรวจสอบการใช้โทรศัพท์มือถือของแม่ผู้เสียหาย
วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ไปดูว่าพูดคุยกับใคร
แล้วก็ตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ของตำรวจด้วยว่ามีติดต่อกับพรรคการเมืองหรือเปล่านะคะ
ทนายตั้มบอกว่าจากข้อมูลเนี่ยทราบว่าเป็นตำรวจที่เกษียณแล้ว
เคยเป็นอดีตผู้บังคับการจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออก
ทางผู้เสียหายเรียกว่าลุงแต่คิดว่าแค่นับถือกันไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด
คาดว่าติดต่อกันตั้งแต่วันเกิดเหตุซึ่งผู้เสียหายถูกลวนลาม
แต่ไม่แนะนำให้ไปแจ้งความและบอกกับแม่ของผู้เสียหายว่า
ไม่ให้บอกนักข่าว ส่วนผู้เสียหายที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะ
ก็ได้ประสานให้คนช่วยเดินเรื่องให้แล้วถ้าหากว่าหลักฐาน
ทั้งเสื้อผ้าและกล้องวงจรปิดยังอยู่ครบก็จะส่งฟ้องศาลต่อไป
ทนายตั้มนะคะทำเรื่องนี้ยืนยันบอกว่าไม่กังวลเรื่องการถูกฟ้องกลับค่ะ มีอะไรเนี่ยเขาก็ปรึกษากับทางพลตำรวจ
อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็พักหลังเนี่ยเ, เวลาที่ผมแนะนำหรืออะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาก็จะต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรึกษาพลตำรวจตรีคนนี้ก่อนยังไม่ได้กลิ่นอะไรไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยคงจะต้องระวังเพราะว่าคิดว่าทางฝั่ง ผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วก็คงจะหา กลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่นะครับในการสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองนะครับนับจากหลังจากสิบห้ารายเนี่ย
คงจะต้องมีการระวังมากขึ้นนะครับแต่ว่ามั่นใจว่าที่ผ่านมา
ที่ได้มีการคุยกับทางผู้เสียหายทุกคนนะครับ
ไม่มีใครมีการกระทำลักษณะดังกล่าว
ทนายตั้มก็ให้ตำรวจขอให้ตรวจสอบพลตำรวจตรีนายนี้ด้วยนะคะ
ขณะที่พลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์
ไม่มีค่ะไม่มีพลตำรวจตรีเข้ามาแทรกแซงคดี
จากการที่ได้พูดคุยกับแม่ผู้เสียหายก็ยังยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
โดยพลตำรวจตรีดังกล่าวผู้เสียหายเคารพนับถือรู้จักกันมานาน
ก็เลยสอบถามเรื่องข้อกฎหมายไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดี
ผู้เสียหายตอนนี้ต้องการความเป็นส่วนตัว
เชื่อว่าทนายตั้มอาจจะเข้าใจผิด
ไม่ได้มีใครมายุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือกดดันตำรวจค่ะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ยืนยันแบบนี้นะคะ
แล้วถ้าไปดูคดีนี้นะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียหายสิบห้ารายค่ะ
เป็นคดีข่มขืนสามรายกระทำอนาจารย์สามราย
ข่มขืนและอนาจารย์หนึ่งราย อนาจารย์และพรากผู้เยาว์หนึ่งราย
คดีขาดอายุความหนึ่งรายคดีต่างประเทศหนึ่งราย
และกำลังพิจารณาว่าคดีขาดอายุความหรือไม่อีกหนึ่งราย
ส่วนกรณีผู้เสียหายที่มีคลิปเสียงสนทนาในตอนแรกขอเป็นพยาน
มีการพิจารณาแล้วเป็นคดียอมความไม่ได้
จึงรวบรวมหลักฐานรับเป็นคดีด้วยค่ะ
ซึ่งในสัปดาห์หน้าก็จะมีความคืบหน้าในการขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาค่ะ
ขอยืนยันว่าให้มั่นใจนะครับคดีคืบหน้าไปเยอะ
พยานหลักฐานที่จัดเก็บไว้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์

แล้วก็ทางผู้เสียหายคุณแม่และน้องเองเนี่ยนะฮะ
จนถึงทุกวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ที่โทรคุยกัน
ก็ยังยืนยันนะครับที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
และนอกจากนี้นะคะท่านก็บอกว่าได้มอบหมายให้ภูมิกับสนลุมพินี
แจ้งความร้องทุกข์นายธนัดธนากิจอำนวย
ไฮโซลูกนัดที่ได้ต่อว่าตำรวจ
ตอนที่ไปตรวจค้นคอนโดผู้ต้องหาในสองข้อหา
ก็คือหมินประมาทเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ก็จะมีการออกหมายเรียกให้มาทราบข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ